ท่านไปเปิดลูกเดียวนะ ห้าคนครับ อ่า
อ่าห้าคนถูกไหม แต่ส่วนใหญ่เวลาจะเบิกเนี่ย มันต้องเบิกสองในสาม คนไม่รู้เรื่องครับ สามคนไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าท่านก่อสร้างบางส่วนเนาะดีบ้างชั่วบ้างอภัยทานเนาะให้มันจบไปนะ

นะครับ มีมากแค่ไหนนะครับ

ตัดสินเนี่ยนะครับผมเองไม่มีอำนาจตัดสินอยู่แล้วนะครับ
คิดเห็น นะครับเพียงแสดงความเห็นก็ต้องว่าไปเลยลงชื่อเลยครับ
ทั้งหมู่บ้านหมู่เจ็ดมีคนหมู่สี่มี